พ่อแม่คู่นี้เห็นว่าอากาศยังเย็นอยู่
ตอนเช้าธรรมดาจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งลูก
แล้วลูกคนหนึ่งกระเด็นออกจากตัวรถ เสียชีวิตครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับอุบัติเหตุที่ผมพูดถึง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เอง
รถกระบะขับมาด้วยความเร็วจริงนะฮะต้องยอมรับว่าขับเร็ว
เมื่อถึงทางโค้งหมู่สามตะบนบ้านเกาะอำเภอพระนครศรีอยุธยาครับ
เสียหลักหลุดโค้งพลิกคว่ำตกข้างทางรถหงายท้องล้อชี้ฟ้า

ในที่เกิดเหตุพบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งศพครับเป็นเด็กหญิงอายุห้าขวบ

แล้วก็เด็กหญิงอายุแปดขวบมีบาดแผลที่ปากแล้วก็คิ้วได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
พ่อกับแม่เด็กทั้งสองคนนะครับมีแผลถลอกตามลำตัวครับ
เจ้าหน้าที่ไปถึงพบพ่อพบแม่โอ้โหกำลังนั่งเศร้าโศกเสียใจครับ
นั่งเฝ้าร่างอันไร้วิญญาณของลูกสาวคนเล็กฮะ
รับไม่ได้กับความสูญเสียครับต้องพาไปปลอบครับคุณผู้ชมดู ช่วงนี้หน่อยฮะ
พ่อกับแม่เนี่ยเล่าบอกว่าก็ตอนเช้าทุกวันเนี่ยไปส่งเอามอเตอร์ไซค์ไป
แต่เมื่อเช้าอากาศมันเย็นเลยเอารถกระบะออกมาครับ
พาลูกสาวน้องไข่มุกอายุแปดขวบแล้วน้องไข่หวานอายุห้าขวบ
จุดเกิดเหตุนี่ห่างจากโรงเรียนสองร้อยเมตรฮะ
ขับมาตามถนนอยู่ดีคุณผู้ชมครับ
ตรงนั้นมันเป็นระหว่างทางก่อสร้าง
มีหินลูกรังรอลอยครับ
รถเสียหลักแล้วก็เหยียบเบรกพอเหยียบเบรกคราวนี้พุ่งตกไหลทางครับ

น้องกระเด็นออกมาจากรถฟังเสียงของคุณพ่อคุณแม่หน่อยครับ
รถใหญ่ไปส่งลูก ตอนนั้นลูกลูกนั่งตรงไหนคะ นั่งอยู่เบาะซ้ายด้านหลังแคปค่ะ ตีโค้งมาครับ แล้วมันมาแฉลบพี่ มันแฉลบตรงแรกมันจะไปทางนู้นผม อ่าแล้วไงต่อ
กดเบรกเบรกมันก็เลยฉลับมาฝั่งนี้ ที่มันฉลับมันเกิดจาก
ใช่ครับพื้นที่ครับถนนมันทำใหม่ใช่ไหมใช่ครับพี่

แล้วก็จะมอบศพให้กลับไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงครับ